หัวใจมันยังมามีนี่วะ

บ่แล้วมันขึ้นแล้วมันยังบัดนี้มันลงนะ

ไปกี่นัดเลยนะ โกงน้อย บอกไป แล้วมันจะไปสีแดงกัน ชุดเดียวก็รู้ก็รู้ ลงที่หาดให้มันเห็นก็